รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ สนับสนุนโดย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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

จริงแล้วคุณก็ถือว่าเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่อในการมูเหมือนกัน
ไปทำบุญลงของนู่นนี่นั่น

เชื่อเออทำแล้วมันก็สบายใจ

ซื้อจากเกาหลีติดนะฮะ

วัดหนึ่งบางทีเนี่ยเจ็ดสิบล้านนะคุณผู้ชม

ซึ่งแน่นอนแขกรับเชิญของเราในวันนี้
ต้องบอกเลยว่าทำบุญแบบเต็มที่แล้วต้องสวยงาม
เราเห็นเขาในงานสังคมที่เขาเรียกว่าไฮโซ
แต่วันนี้เขามาเป็นแขกรับเชิญของเราในอีกบทบาทหนึ่ง
ในบทบาทหมู่ตัวแม่
ขอต้อนรับคุณซูซี่หาไทยเทพธีระธาดาฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ หลายต่อหลาย

ว่าวันหนึ่งพี่ก็ต้องชราภาพเหมือนกันนะฮะถ้าเผื่อเราไปอยู่ในสถานที่ที่ โดดเดี่ยว

ซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่คุณซูซี่
ถวายไฟจะทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยไม่มืดมน ชีวิตของเขาเนี่ยจะมีแสงสว่าง อืมจริงๆไม่ใช่ต้องเถียง
การที่เราสร้างอะไรเนี่ยเราไม่ได้มุ่งหวังอะไรถ้าเผื่อเราสร้างแล้วเรา มุ่งหวังอะไรเนี่ยเราไม่ได้บุญหรอกนะ นะคะเพราะเราสร้างแล้วเราหวังเหมือนอย่างคนที่ อ๋อ อืม
ทำบุญเวลาที่พี่ทำบุญเนี่ยพี่จะไม่ขอใบอนุโมทนานะคะเพราะว่าถ้าเผื่อคุณขอใบอนุโมทนา
คุณเอาไปขึ้นอะไรอะไปไปช่วยลดภาษีหรือได้เงิน
คืนนั้นน่ะเท่ากับคุณไม่ได้ทำบุญเลย นะคะอันนี้เป็นความเชื่อของพี่ นะคะ ครับ ฮะ ขอโทษนะฮะพี่
จริงหรือเปล่าครับที่เขาพูดกันว่าทางพี่ซูซี่
เองเนี่ยที่ไปถวายสังเกรียนเพราะว่า ตาพี่
อาจจะมองไม่เห็นข้างหนึ่ง พี่ถวายมาตั้งแต่ก่อนตาพี่
จะมองไม่เห็นเพราะพี่ถวายมานานแล้วนะคะทีนี้การที่ถวายไฟเนี่ย

บุญจากการที่ถวายทำให้ตาไม่ได้บ
อดทั้งสองข้างนะคะเพียงแต่ว่าไม่

ตอนแรกมันก็เบลอๆแล้ว
มันก็ไม่เห็นเพราะว่าเส้นประสาท

ครับทำบุญไปเจ็ดสิบล้าน

นะแล้วท่านก็อยู่ที่

ขึ้นมาหน่อยนึงนะคะแล้วก็มีพระ

คนไปกราบไหว้ เอ่อที่ ครับ

ทะเลนะคะก็ค่อยๆสร้างค่อยๆ

หรอกนะคะก็ค่อยๆเก็บ ค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็เจ็ดสิบล้านนะฮะ ความรู้สึกที่

สถานที่เนี่ยเป็นที่กราบไหว้บูชาของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ
พี่นับถือศาสนาพุทธอยากให้ศาสนาศาสนาพุทธเนี่ยคงยืนยาวต่อไป
เป็นที่พึ่งจิตใจของทุกคนไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่หรือใครๆทั้งนั้นนะคะ
เมื่อเรารู้จักศาสนาเนี่ยจิตใจเราจะดีเราจะอยู่ในกรอบนะคะ
ก็จะไม่เป็นเด็กพรานเกเลหรือว่าทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
กลายเป็นโบสถ์หลังนี้ฮะนี่
แล้วก็มีชื่อพี่ซูซี่

สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ อันนี้คือเริ่มต้นถูกไหมฮะ

โบสถ์เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยๆมาสร้างเป็น ศาลของกรมหลวงชุมพรนะคะ
ครับ แล้วถึงจะมาสร้างศาลาปฏิบัติธรรม
ต้องเรียนถามอย่างนี้หลังจากสร้างทุกอย่างเสร็จหมด
ทำไมอยู่ดีเอาชื่อไปติดไว้ข้างบนหลังคาโบสถ์ฮะ

พี่ไม่เคย ต้องการ ให้ให้ชื่อพี่เป็นที่รู้จัก ไม่เคยหวังผล
ว่าใครทำหรืออะไรยังไงนะคะ
แม้แต่อย่างไอ้ที่อยู่ตรงประตูหรืออะไรเนี่ย
ก็บอกให้เอาออกเสียไม่จำเป็น
ถ้าเผื่อเราทำบุญแล้วไปประกาศศักยภาพของเราเองเนี่ย
มันเหมือนเราอยากจะโชว์ตัวเองมากกว่า นะคะ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านท่านอาจจะปลื้มที่พี่ทำให้
ท่านก็เลยเอาชื่อเรียกว่านั่งอยู่บนระบินมองลงมาก็เห็นชื่อพี่แล้วนะคะ
ก็เลยขอให้ท่านเอาออกเสีย

เอาออกค่ะเพราะข้อที่หนึ่งเราไม่ต้องการประกาศชื่อของเราที่นั่น
ข้อที่สองชื่อของเราเนี่ยไม่ควรอยู่เหนือเศียรของพระ
โอ้จริง จริงนะฮะ นะคะ

แต่ตัวพี่เองเห็นเขาบอกว่าเกือบจะสร้างคนเดียวแล้วด้วยตอนนั้น
พี่ว่าพี่ไม่ได้สร้างคนเดียวเพราะพี่บอกบุญให้ชาวบ้านทั้งหลาย
แต่ว่าจะให้ไปให้ซองแจกให้เพื่อนเนี่ยไม่กล้าทำ

เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่พร้อมนะคะ

แต่ถ้าเผื่อมาเป็นซองเนี่ยบางทีเขาต้องเกรงใจว่าจะต้องใส่แบงค์เอานู้นอันนี้
จะต้องเขียนจำนวนเงินว่าเท่าไหร่นะคะ อืม

เพราะฉะนั้นก็ไม่แจกไม่แจกซอง
อยู่ที่ว่า เอ่อเข้ามาแล้วยังไง
บางทีพี่ไปมีงานของวัดเนี่ยพี่จะซื้อลอตเตอรี่ไปเป็นปึ้งเลยนะ
แล้วก็โอเคเราขายลอตเตอรี่ต่ำกว่าราคาลอตเตอรี่ นะคะ อืม
แล้วก็แล้วแต่ว่าคนไหนอยากจะทำบุญมากกว่า
แต่ว่าถ้าเผื่อก็จะซื้อในราคาที่พี่ตั้งไว้ก็ได้
ปรากฏว่าวันนั้นคนก็ถูกไปหลายคน

ก็ใช้วิธีนั้นเอาที่แบบเราไม่ต้องทำบุญคนเดียว

เพราะบุญเนี่ยแหละเห็นเขาอย่างนี้
เราอาจจะเห็นภาพเขาจากวงสังคมที่เขาเรียกว่าไฮโซ

แต่เพราะบุญที่คุณซูซี่ทำเนี่ยแหละ
ทำให้คุณรอดตายมาอย่างปฏิหาร
ก็ตอนนั้นอยู่เมืองนอกก็มาเมืองไทย
ก็ไปคุยกับ ท่านผู้ใหญ่
ว่าจะให้งานถมทรายที่มาตาพุทธพี่นะคะ
พอทราบแค่นั้นก็ต้องการที่จะไปดู

เรื่องเหล่านี้มันอยู่ในรายการคุณที่น่าจะฟัง

พี่มีลูกน้องอยู่สามคนในขณะที่มาทำงานที่เมืองไทย นะฮะ ครับ
ก็ วันเกิดของลูกน้องคนหนึ่ง

เรียกว่าสิทธิ์ที่เรียนมาด้วยกันกับพี่

พรุ่งนี้เนี่ยต้องให้ไปทำบุญ
นะคะไม่พรุ่งนี้หรือภายในเจ็ดวันเนี่ย

เจ้าพ่อหลักเมืองเอาตุ๊กตาเสกบาลเนี่ย

ไหว้ขอแล้วก็ตบ

แล้วก็วางทิ้งไว้นั้นไม่ให้มองกลับไปอีก

เขากล้าที่จะทายว่าจะตายภายในเจ็ดวัน

ไปพบผู้ใหญ่เพื่อจะคุยงานมาตรพุทธ

พี่เช่ารถเพราะพี่อยู่ที่โรงแรม

ขาไปเนี่ยมันมันก็ไปได้อย่างดี

รถสีอะไรครับ รถสีขาวนะรถสีขาวตอนแรก

ก็ตายสนิททำยังไง
เราต้องการจะไปก็โทรไปหาเพื่อน
บอกว่ามีรถไหมขอยืมหน่อย

พี่บอกเอออยากอยากซื้อของที่เซเว่นนะคะให้แวะ
ไปซื้อหน่อยเขาก็ หักรถเลยทันทีก็ไปชน ล้อหลังของสิบล้อ

รถสิบล้อมันก็ทับมาพอดี
ทับรถนะคะตรงข้างหน้าที่พี่นั่งอยู่เนี่ย

ทุกคนก็บอกไม่ไม่ทราบเลยว่าคุณรอดได้ยังไง

น้องที่นั่งข้างพี่ก็ผลักไป
ด้วยความห่วงใยนะ ผลักไปคิ้วเขาก็แตกไป นิดหนึ่งนิดหนึ่งแต่ไม่ไม่เป็นไรทั้งคู่แตก
ก็คือเข้าไปทำบุญมาแล้วแล้วรถที่พี่ไปขอยืมเพื่อนก็คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน

เดี๋ยวช่วงหน้า ช่วงหน้าครับท่านผู้ชมฮะ นี่เรื่องทำบุญของพี่ซูซี่ไปแล้ว
เอาล่ะ ผู้หญิง วัยเจ็ดสิบห้าปีคนนี้เรื่องมูเตรูของเขาจะเด็ดขนาดไหนปังขนาดไหน
ช่วงหน้ากลับมามูกันต่อฮะ

ท่านมาประทับทรงแล้วก็บอกถึงเวลาละที่เราต้องพบกัน

สระว่ายน้ำแล้วก็มีกอกกุหลาบอยู่ที่นั่น
ลูกชายคนโตตอนคืนเนี่ยเขาจะมาที่ห้องครัว
เขาก็เข้าไปบอกมาม่ามีเพื่อนมาม่ามาหานั่งอยู่ในห้องรับแขก
เขานั่งอยู่มืดๆมาไฟก็ไม่ได้เปิดให้
ไปทานน้ำออกมาเขากลับบ้านไปแล้ว
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮลคอลลาเจน
ผมมีภาพภาพหนึ่งนะครับอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
นี่ครับ นี่นะฮะ นี่คือแผ่นหลังของคุณซูซี่ใช่ไหมครับ

ยันนี่มีความหมายยังไงอะไรยังไงเนี่ย
ก็พี่เป็นคนที่นับถือองค์ครุฑด้วยนะคะ
ก็องค์นารายณ์ทรงครุฑที่จะอยู่ตรงกลางนะคะ
แล้วก็มีหนุมานที่เชิญธง
แล้วก็มี องค์พระพิฆเนศที่พี่รักเคารพนับถือท่านมากนะคะ
แล้วก็มี เอ่อ ห้าแถว นะคะ
แล้วก็มีตะเพียนเงินตะเพียนทองตรงแขนทั้งสองข้าง
ครุฑก็หมายถึงอำนาจอย่างวานอนนี่หมายถึงอะไรฮะ
วานอนหนุมานนะคะเป็นคนที่นำทัพเป็นคนที่รบชนะเสมอนะคะ อืม

ตะเพียนเงินตะเพียนทองคือการที่คนที่เชื่อเรื่องการค้าขาย
การเรียกเงินเรียกทองทำไมต้องสักสองข้างท่านบอก
เข้ามาแล้วจะได้ไม่ว่ายออกไปไหนมันยันกันอยู่ หลังจากที่สักมาแล้วอยากจะเรียนถามคุณซูซี่ว่าช่วยเรื่องพุทธคุณอะไรบ้างฮะ อย่างน้อยก็ช่วยจิตใจ นะคะเมื่อเรารู้ว่าเรามีสิ่งที่ดีอยู่ในตัวเราเนี่ยมันก็เตือนใจเราเสมอว่าต้องเอ่อเป็นคนดีทำดีช่วยเหลือคนรู้

ที่บ้านที่เมืองนอกนี่บอกโอ้จะไปวางที่ไหน ห้องพระตอนนั้นก็ไม่มีตอนนั้นยังเป็นบ้านหลังหลังเดิมอยู่ท่านก็บอกหมดเลยว่าเออเมื่อเปิดประตูเข้าไปเนี่ย

ซ้ายเป็นยังไงข้างขวาเป็นยังไงห้องไหนมีอะไรยังไงมั่งนะคะ อยู่ดีๆรู้บ้านที่คุณซูซี่ ที่ อเมริกานะฮะ อ่า ใช่ ใช่ ใช่นะคะแล้วก็บอกวันดีคืนดีเนี่ยจะไปประทับที่ตรง swimming pool ที่พี่มีอยู่หลัง บ้าน สระ ว่ายน้ำแล้วก็มีกอกุหลาบอยู่ที่นั่นนะคะ อือฮึ ตรง สระว่าย น้ำ แต่ประเด็นคือข้าราชการคนนั้นที่ประทับทรง เขาก็ไม่เคยประทับทรงมาก่อน อืมไม่รู้จักพี่

น้ำชารับแขกอะไรเงี้ยนั่งอยู่ด้วยอยู่ในห้องเดียวกันแม่บอกตื่นมาตอนคืนเนี่ยเห็นพระนางนั่งประทับอยู่ ตอนเช้าคุณแม่ก็เพ่นเลยไปอยู่บ้านน้องสาว ไม่กล้าอยู่ นะคะ ท่านมาค่ะท่านมา อุ้ย ออกเลย คือแสดงว่าท่านมา จริงๆท่านมาจริง ตอนที่พระนางเรือร่มมาผ่านร่าง ข้าราชการตรงนั้นเขาได้บอกด้วยว่าถ้าอยากจะได้อะไร ให้บอกเขา อืม อืมท่านบอ กว่า อ่า
ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะมาดูแลช่วยนะคะเอ่อถ้าเผื่อเพราะตอนนั้นพี่ก็ทำการใหญ่อยู่เหมือนกัน นะท่านก็บอกว่าถ้าเผื่อต้องการที่จะให้ท่านช่วยเนี่ยจุดธูปนะเก้าดอกนะคะ แล้วก็ไหว้ท่านถ้าเผื่อได้แล้วเนี่ยเอาดอกไม้ที่เจ้าชอบมาให้เพราะเราชอบดอกไม้ชนิดเดียวกัอืม อืมน นะคะ ตอนนั้น กุหลาบสีชมพู นะคะ ใช่ทุกวันนี้อืมนั่นคือดอกอะไรฮะ กุหลาบ สีชมพูทุกวันนี้ยังท่านยังมาอยู่ไหมฮะ อื ม
พลังจิต คำว่าร่ำเรียนพลังจิตนี่คือ เรียนยัง ไงอะฮะ พลัง จักรวาล จริงๆไม่ใช่พลังจิตหรือพลังจักรวาลอย่างที่พี่พูดไงพี่เรียนแล้วเวลาที่พี่ใช้ก็คือใช้พลังจักรของเราข้างในเขาเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็ พลังภายในอะ ใช่ไหมเหมือนอย่างหนังจีนอะเขาเรียกอะไรพลังภายใน ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องมีสมาธิของเรา อือฮึ อืม อืม คนอย่างพวก

หรอกนะคะคุณแต่ว่าเมื่อคุณได้สิ่งที่ดีแล้วนะคะเบื้องบนให้หรืออะไรก็ตามคุณก็ต้องรู้จักที่จะตอบแทนจัดของไหว้ท่านสวยๆที่จริงท่านไม่ได้ต้องการหรอกเพราะท่านเป็นเทพแล้วนะคะแต่สิ่งที่เราทำให้คือแสดงจากใจเราว่า เราต้องการที่จะ ถวายท่านเพื่อสรรเสริญท่านนะคะจริงๆท่านไม่ดื่มท่านไม่ไม่ไม่ทานอะไรแล้ว

ช่วยเหลือคนสร้างสรรค์ สืบทอด เช่นสร้างวัดเดี๋ยวคนก็ใช้วัดต่อสร้างโบสถ์คนก็มาบวชที่โบสถ์นะเป็นผลดีเราตายแล้วโบสถ์ก็ยังใช้ได้ประโยชน์ได้ คิดแบบนี้แต่เบื้องต้นดี อืม ครับ ครับ อาจารย์อาจารย์

อืม พัดพรากแตกแยกเลิกลาตกงานคือสภาพนี้จะเป็นสภาพที่ทุกข์ของคนส่วนใหญ่ในสี่ราศีนี้ เพราะฉะนั้นสภาพแบบนี้ควรจะนึกถึงได้ว่าทุกอย่างนี้แหละที่เราเคยกระทำต่อใครเขาไว้ แล้วเราสำนึกแล้วว่าที่เราต้องเจอความทุกข์อย่างนี้เราต้องเลิกกับคู่ครองคนรักเรารู้แล้วเราทำให้เราอืมเคยไปพากลูกพากพ่อพากเมียของชาวบ้านเขาเวลานี้แหละเราเจอแล้วนะเราเจ็บแล้วเจ้ากรรมนายเวรเจ้าข้าจงเข้าใจว่าข้าพเจ้าเจอ

เรื่องราวของคุณอยากจะหาคำตอบคุณส่งมาตามที่ Facebook Fanpage ของมูไนท์ได้เลยนะฮะ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่นำเสนอในวันนี้เป็นความเชื่อนะครับคุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับวันนี้นะครับผมมูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่และอาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพนะครับต้องลาไปก่อนกับรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาล